แห่งประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งหากุญสือคนใหม่ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับโคชโตยได้ประกาศลดบทบาทจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเนี่ย
เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบเจ็ดที่พาทีมนั้นแพ้เวียดนามและอินเดีย
ก็ส่งผลให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จำเป็นต้องหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่มาแทนที่เป็นการเร่งด่วน
ก่อนที่จะทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบ สี่สิบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งก็ใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้ว
โดยนายพาทิตสุภพงศ์นะครับ รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าทางสมาคมนั้นก็เล็งหาโค้ชคนใหม่ให้เร็วที่สุด
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่ชาวสเปนเป็นผู้ที่คัดสรร
ซึ่งก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นโค้ชไทยหรือว่าโค้ชต่างชาตินะครับ
ขณะที่ความกังวลที่ว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยนั้นอาจจะไม่มีโปรแกรมให้ทดลองทีม
คือเกมอุ่นเครื่องไปจนถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกนัดแรก
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลในประเทศไทยก็จะพยายามเต็มที่เพื่อให้กุนซือคนใหม่นั้นได้มีเวลากับการเตรียมทีมให้มากที่สุดครับ
ก็จะทำให้เร็วที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดด้วยเราไม่ต้องการเร่งแล้วได้โค้ชที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับก็แน่นอนมีความกังวลแต่ในขณะเดียวกันอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็ไม่เร่งเร่งด่วนเช่นกันเราไม่ได้ห่วงชุดใดชุดหนึ่งเราห่วงทีมชาติไทยทุกๆชุดเท่าๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับในการที่จะต้องหาตัวโค้ชคนใหม่ซึ่งก็มีการคาดหมายนะครับไป
ดูกันก่อนถ้าเกิดว่าเป็นโค้ชไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงโค้ชต่างชาติเพราะว่าในส่วน
ของโค้ชไทยนั้นเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องมีโปรไลเซ็นต์นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทาง
กำหนดไว้ปัจจุบันนะครับโค้ชไทยที่มีคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ย
อยู่ก็ประมาณสักสิบห้าคนนะครับแล้วก็ที่ยังว่างงานอยู่และไม่ได้รับงานคุมทีมใด
ก็มีอยู่เพียงสี่คนเท่านั้น หนึ่งในนั้นคือนี่เลยครับที่น่าจับตาก็คือ
แฟนบอลชาวไทยก็ตั้งความหวังแล้วครับว่าจะได้เห็นโค้ชแบนมารับงานนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามมีรายงานว่า โค้ชแบนเนี่ยตอบปฏิเสธที่จะรับงานคุมทีมชาติไทย
เหตุผลของเจ้าตัวก็คือบอกว่าไม่ถนัดการคุมทีมชาติ
และยังต้องการที่จะพักจากการคุมทีมสักระยะหนึ่งนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งเสียง หลายแฟนกีฬาฟุตบอลเนี่ย
เขาก็มองว่าอาจจะเป็นโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองก็ได้
ที่จะมากู้วิกฤตในช่วงนี้ให้กับทีมชาติไทย
แน่นอนนะคุณสมบัติผ่านแน่แล้วแฟนบอลไทยหลายคนก็เห็นด้วย
แต่ว่าการที่จะรีเทิร์นกลับมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ของซิโก้
ไม่น่าง่ายสำหรับการที่จะมาสานสัมพันธ์กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้
แต่ยังไงซะเรื่องของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
โค้ชเสกเสกสรรสิริพงศ์เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ก็บอกว่า
ไม่มีความต้องการจะคุมทีมชุดใหญ่นะแต่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี
ส่วนกุญสือต่างชาตินะครับ เรื่องนี้เนี่ยนายพาทิตยืนยันว่า
ยังไม่มีการยื่นโปรไฟล์เข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ก็คาดว่า
หลังจากนี้จะมีเหล่าบรรดาเอเย่นต่างเสนอรายชื่อของกุญสือคนต่าง
เข้ามาให้พิจารณาซึ่งก็คาดการณ์นะครับ
หากทางผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ชาวสเปนเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเลย
ที่จะเป็นการคัดสรรกุญสือทีมชาติไทยแล้วก็มีโอกาสเหมือนกัน
จะได้เห็นกุญสือที่เป็นชาวสเปนหรือไม่ก็มาจากทางฝั่งของยุโรปนั่นเองนะครับ
ขณะที่โค้ชที่อยู่ใน ฝากฝั่งของเอเชียอย่างโค้ชญี่ปุ่น
หรือว่าโค้ชเกาหลีใต้เนี่ยก็มีโอกาสเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
สมาคมฟุตบอลเองก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่โค้ชต่อยจะลาออกเนี่ย
บอกว่าทางโค้ชเกาหลีใต้เนี่ยทางสมาคมอาจจะมองว่าไม่เหมาะกับระบบ
แล้วก็นักเตะไทยอันนี้ต้องดูอีกทีว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ส่วนระยะเวลาของการแต่งตั้งโค้ชนั้นคาดว่าจะมีกำหนดก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้
ซึ่งหลังจากการจับสลากฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียแล้วเนี่ย
ก็จะมีเวลาให้กับกุญสือคนใหม่ต้องตระเวนดูฟอร์มการเล่นของนักเตะในลีก
ก่อนที่จะแข่งขันในนัดแรกก็คือวันที่ห้ากันยายน
ดังนั้นครับช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยจะมีกุญสือคนใหม่
ควรจะเป็นช่วงที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม
หรือว่าช้าที่สุดก็เป็นช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนั่นเอง

หัวหน้าภูมิสอนคนใหม่ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะเป็นใครนั่นเองนะครับ
เพราะว่าในปีนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมที่สำคัญจริงกับการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับ